ตำรวจได้คุมตัวผู้ต้องหาที่ก่อเหตุฆ่าลุงป้าเจ้าของร้านขายของชำที่ปราจินบุรีไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วนะครับ
โดยผู้ต้องหาสารภาพว่าได้ลงมือเพื่อหวังฆ่าชิงทรัพย์นะครับ
แต่ว่าผู้ตายนั้นต่อสู้ขัดขืนจึงต้องฆ่าตายนะครับ
มีชาวบ้านมาตะโกนด่าแล้วก็เตรียมรุมประชาธรรมด้วยนะครับ

ชาวบ้านที่มาดูการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
อดใจไม่ไหวที่จะตะโกนต่อว่าและสาบแช่งผู้ต้องหา
พร้อมกับจะเข้ารุมประชาธรรมเนื่องจากคดีนี้เป็นคดีสะเทือนขวัญ
ขณะตำรวจสพประจันตคามนำตัวนายสมพงศ์ภูถนนนอก
ผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หลังก่อเหตุฆ่านางสาวบุญหลายจอมวันอายุหกสิบปี
และนายสมบูรณทักษิโนอายุ หกสิบสาม ปี
ลุงป้าที่เปิดร้านขายของชำในตำบลหนองแสง
อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี
นายสมพงศ์สารภาพว่าทำเพียงคนเดียว
โดยได้เดินไปเคาะประตูเพื่อทำท่าทีจะขอซื้อเหล้า
เมื่อนายสมบูรณ์เปิดประตูออกมาจึงเข้าล็อกตัว

แต่นายสมบูรณ์ขัดขืนจึงใช้มีดปลายแหลม
พกติดตัวมาเชื่อดคอและแทงจนเสียชีวิต
ส่วนทางด้านนางสาวบุญหลายที่เห็นเหตุการณ์
ได้เข้ามาต่อสู้จึงถูกผู้ต้องหา
ใช้มีดที่พบในห้องที่เกิดเหตุแทงนางสาวบุญหลาย

จากนั้นจึงนำเงินในกระเป๋าของนายสมบูรณ

โดยไปซ่อนตัวที่โรงแรมแห่งหนึ่ง

ด้านลูกชายของผู้เสียชีวิตและแฟนสาว
มาดูการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
และเขาได้กล่าวว่ารู้สึกโล่งใจ
ที่ตำรวจสามารถจับฆาตกรได้อย่างทันควัน
ขอให้หลังจากนี้ผู้ต้องหาได้รับโทษสูงถึงประหารชีวิต
เพราะผู้ต้องหาก่อเหตุกับคนแก่ที่ไม่มีทางสู้
พ่อกับแม่แก่แล้วเขาไม่มีทางสู้อยู่แล้วค่ะ
แล้วพ่อกับแม่ก็เป็นคนดีคนแถวนี้เขาก็รู้ว่า

ขอให้โดนประหารอย่างเดียวเลยครับอย่าอย่าได้ออกมาอีกเลย

ขนาดมันออกมามันยังทำกับคนแก่
ไม่มีทางสู้ได้ขนาดนี้อะพี่
แล้วถ้ามันออกมาอีกล่ะ หนูอยากให้ประหารชี

เดี๋ยวมันก็ออกมาทำกับครอบครัวอื่นอีก
ไม่อยากต้องมีการสูญเสียแบบผมอีกแล้ว
พลตำรวจตรีเชษฐาโกมลวัฒนะรองผู้บัญชาการ
ตำรวจภูทรภาคสองกล่าวว่าผู้ต้องหา
เคยก่อเหตุคดีฆ่าคนตาย
ซึ่งเป็นพี่ชายของตัวเองมาแล้ว
กระทั่งพ้นโทษออกมาก็ได้มาก่อคดีนี้อีก
ตำรวจจึงได้ตั้งข้อกล่าวหาชิงทรัพย์
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน